ครับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกนะครับก็ถือว่า ในสัปดาห์นี้นะครับ
สุราษฎร์ธานีคืนฟอร์มเก่งครับเฉือนเอาชนะธรรมศาสตร์
ชี้เป็นชี้ตายผลการแข่งขันในเกมนี้เลยนะครับเกมนี้เป็นเกมนัดที่สิบหก
ของฤดูกาลนะครับสุราธานีเจอกับธรรมศาสตร์นะครับ
ก่อนเกมสุราชก็แพ้มาสี่เกมรวดครับประตูเดียวในเกมนี้ครับ
เกิดขึ้นนาทีสิบเก้าจากการทำประตูของนครคิดเห็นนะครับ
สอดเข้ามายิงครับทำให้ สุราษฎร์ธานีขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกครับ
หลังจากนั้นครึ่งหลังไม่มีประตูเพิ่มนะครับทำให้จบเกมสุราษฎร์ธานีเอาชนะไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
เก็บเพิ่มเป็น สิบหก คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด แทนที่ของธรรมศาสตร์ที่หล่นไปอยู่อันดับที่ สิบสอง
มีสิบสามคะแนนเท่าเดิมครับส่วนผลที่จบลงไปแล้วนะครับ
ราชภัฏเพชรบุรีก็เก็บชัยชนะสองเกมติดต่อกันนะครับขณะที่คู่ที่กำลังแข่งขันนะครับ
ต่อกันที่การเตรียมทีมชาติไทยครับซึ่งจะเก็บตัวครั้งหน้าในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายน
ล่าสุดครับนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยนะครับว่าอากิระนิชิโนะนั้นต้องการอยากจะให้ผู้เล่นในการเก็บตัวรอบนี้
มีความสมบูรณ์มากที่สุดครับเพราะว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมปีหน้าครับ
แต่ว่าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยก็ยังเหลือเกมตกค้างครับ
ตกค้างก็จะมีสโมสรที่เกี่ยวข้องก็คือการท่าเรือเมืองทองยูไนเต็ด
ที่จะต้องปรับโปรแกรมให้เอื้อต่อ เอ เอฟ ซี Champions League ด้วย
ห้า สโมสรนี้มีโอกาสที่นักเตะจะไม่ได้เข้าแคมป์นะครับ
ดังนั้นทางสมาคมจะประชุมกับนิชิโนะและบริษัทไทยลีกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับว่า

ซึ่งวันนั้นก็น่าจะได้รับทราบรายชื่อนักเตะที่จะเข้าแคมป์ทีมชาติไทยด้วยครับ
ในการเก็บตัวครั้งนี้นะครับจะมีเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดครับ
ก็คือจะอุ่นเครื่องกับทีมรวมดาราไทยลีก
ก็จะเข้ามาหารือกับทางสมาคมในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันครับ
ก็จะหารือในเรื่องของสตาฟโค้ชและการเก็บตัว
ส่วนรายชื่อนักเตะนั้นก็มีอยู่แล้วนะครับ
อาจจะมีทั้งผู้เล่นไทยและต่างชาติเลยครับ
เกมอุ่นเครื่องนัดนี้นะครับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนจะแข่งขันกันครับ
ก็จะเปิดให้แฟนฟุตบอลเข้าชมอย่างแน่นอน

เพราะว่าตรงนี้เป็นความต้องการของทางโค้ชนิชิโนะเองครับ